กลางสี่แยกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ชายคนหนึ่งหอบลูกมาสองคนไปยืนถือป้าย

ผมโดนคนเข้าใจผิด

มีคนมายิงบ้านผมจะเอาชีวิตผมกับลูก

มาตู้ไปแล้วนะถ้าว่าทำร่างกายก็มาไม่เสียทำอะไรอย่างไรได้ครับ พอที่เรียกแกล้งมาตลอด ยิงบ้านมั่งคอยมามั่งชุลมุน
อืม

ยิงลูกบอลประทัดมาใส่บ้านเขาบ้าง

คือต้องต้องโดนมันหนักขนาดไหนถึง
ออกมาถือป้ายอยู่กลางแยกแบบนี้
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสองปีชื่อว่าสมรักยาวะ
พร้อมกับลูกสาวสองคนอายุไม่ถึงสิบขวบ
มายืนถือป้ายเขียนด้วยลายมือประท้วงอยู่กลางแยก
คนก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกลางบ้านกลางเมืองแบบนี้
อันนี้สี่แยกไฟแดงหัวถนนสารามีชัย
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวาน

ข้อความที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยเห็นไหมตัวแดงเนี่ยบอกว่า
ผมและลูกโดนยิงบ้านทำร้ายร่างกายโดนกันแกล้งทุกค่ำคืน
แกล้งทุกวิถีทางนี่ฮะ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เดินทางมาคุยมาไกลเกลี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวออกมาจากแยกก่อนเดี๋ยวมาคุยกันก่อน
ไปที่ป้อมก่อนไปคุยกันไปสงบสติอารมณ์ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของลูกคุณทั้งสองคนด้วย

สงสารลูกนะครับทีนี้ทีมข่าวเราพอทราบข่าวก็เดินทางไปหาเขา
เขานำรถที่ถูกกลุ่มพ่อค้ายาเนี่ยทุบกระจกหน้าแตกมาให้ดู
โอ้โหโดนหนักจริงจริง ดูสิรถคันนี้อะ
แล้วเล่าให้ฟังกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่
ทำร้ายร่างกายเขาข่มขู่เขาทำลายทรัพย์สินเขา

เพราะเข้าใจว่าเขาเป็นสายให้กับตำรวจ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็น

เขาไม่มีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนเหรอคะพี่ก๊อฟ

แจ้งตำรวจหลายต่อหลายครั้ง
แต่ไม่มีความคืบหน้าอะไร
ไม่มีการดำเนินการใด
ไม่มีการไปจับกลุ่มคนที่มาทำร้ายเขาเลย
ไม่มีการไปจับกลุ่มอันทภาณขี้ยา

หนักขึ้นจนอยู่ไม่ได้ต้องออกมาประท้วง

แต่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทางด้านของตำรวจด้วยนะ

พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลท่านผู้การ
จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านบอกว่า

ตำรวจในสพไปจัดการเรื่องนี้เป็นการด่วน
คงต้องติดตามต่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร

ทำไมเขาถึงถูกเข้าใจว่าเป็นสายลับให้กับตำรวจ

ผู้หญิงด้วยสองคนนะคะแบบนี้หลับตาไม่เต็มตื่นแน่นอน

แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องฟังความทุกฝ่ายเนอะ
ก็ต้องดูด้วยว่าฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเป็นอย่างที่ชายคนนี้เขากล่าวอ้างด้วยหรือเปล่าอีกนะ